ค่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
พ่อค้าแม่ค้าย่านบึงกลุ่มเขาสงสัยอะค่ะ ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้แปลก ครับ
แต่งกายคล้ายเทศกิจขอใช้คำว่าคล้ายก่อนนะคะ
แล้วก็ไปตามร้านที่อยู่แถวนั้นไปตอนกลางคืนด้วยค่ะ
แล้วก็ไปเรียกเก็บเงินจากแต่ละร้านบอกว่าจะเก็บเงินเดือนละห้าร้อยต้องจ่ายเงินมา
แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกมันแปลกมากนะ
พอจะถามรายละเอียดจากผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นเทศกิจ
ก็ไม่ยอมบอกแล้วก็เดินหนีไปเลยเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
เฮ้ย รีบไปไหน พี่มาคุย นี่ก่อน
มาคุยก่อน เฮ้ย มึงเท่มึงของเท่ป่ะเฮ้ยเฮ้ย มาไถ่ตังค์กันดื้อ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย ไอ้น้องมันโดนไม่คิดนะ มาดู
นี่นะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมผู้ชายที่ใส่ชุดสีดำดำอะค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าพยายามจะถามรายละเอียดเพิ่มเขาเดินหนีไปเลย
คือเดินเดินเดินแบบไม่หันกลับมามองเลยอะ
ทุ่มยี่สิบพฤศจิกายนค่ะในซอยรามอินทราสี่สิบย่านบึงกลุ่มนะคะ
ผู้ชายที่ใส่แจ็คเก็ตสีดำแล้วก็ใส่หมวกอะค่ะ
ขับรถมามาจอดหน้าร้านกวักมือเรียกเจ้าของร้านว่ามานี่หน่อยมาคุยเรื่องป้ายหน่อย
นี่นะคะทางร้านเขาก็ถามว่าจะเอามาตรฐานอะไรมาวัดว่ามันล้ำทางเท้า
ฝ่ายคนที่แต่งกายคล้ายเทศกิจไม่ยอมตอบเดินหนีไปแล้วไปขึ้นรถที่เขียนด้านข้างว่าเทศกิจ
ที่รถมีเขียนด้านข้างว่าเทศกิจแล้วก็ขับรถออกไปเลย
เจ้าของร้านเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วเขาก็เกิดคำถามแหละค่ะว่าเอ๊ะมากันดื้อแบบนี้
ไม่ยอมอธิบายแล้วเดินหนีไปเลยมันยังไงกันเนี่ยติดแฮชแท็กว่าเทศกิจจริงหรือไม่หนอนี่นะคะ
รถคันสีเขียวกระบะตรงนู้นนะฮะ ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยถามทางเจ้าของร้านอะนะคะ
ตามคลิปนี้เลยเขาเป็นพ่อลูกกันนายอรุณกับนายทันอินทนู เขาบอกว่าร้านเนี่ยเปิดมาเป็นปีแล้วค่ะ
ไม่เคยมีเทศกิจมาเก็บค่าที่หรือว่ามาเก็บค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันน่าสงสัยไงคะ
ประเด็นแรกคือทำไมมาตอนกลางคืนมาก็สองทุ่มกว่าแล้วก็เลยไม่มั่นใจว่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
เพราะว่าตามระเบียบเนี่ยถ้าป้ายของเขามันล้ำทางเท้าลำดับแรกคือต้องเตือนก่อน
แล้วถ้าจะเสียค่าปรับมันจะต้องเป็นการไปจ่ายค่าปรับที่สำนักงานเขตครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงพ่อลูกคู่นี้ดูนะคะ

ผมบอกให้แฟนผมถ่ายวีดีโอพอกดถ่ายวีดีโอเท่านั้นแหละ

เดินขึ้นรถไปเลยครับวิ่งเหมือนจะวิ่งขึ้นรถไปเลยครับ
ต้องการคำตอบจากเขาว่าเขามาทำอะไรครับ

อยู่เขามาถึงโวยวายเสร็จเขาก็ไปเลย
มันก็ทำให้ผมก็งงไปด้วยคนเลยว่า
ที่มานี่เพื่ออะไรมาทำอะไรอะไรอย่างนี้
เห็นเขียนแคปชั่นว่าเป็นเทศกิจจริงไหม
ใช่เพราะผมก็ไม่มั่นใจไงว่าตกลงจริงไม่จริง
เพราะมันมาในยามวิการมาจะสามทุ่มอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาทำงานถึงกี่โมงกัน
ใส่เสื้อผ้ามาก็ใกล้เคียงครับ

ผมไม่เห็นว่ามีตาโลโก้อะไรตรงนั้น

ถ้าเขาคุยกับผมดีคุยกันดีว่า
น้องล้ำนิดนึงนะอย่างนู้นอย่างนี้ว่าไปอย่าง

ผมก็ต้องเรียกเขากลับมาเขาก็ไม่กลับมา
เดินหนีแล้วเท่ากับเจตนาเจตนาเหมือนเจตนาไม่ดีแล้วอะ
นี่นะคะก็มีสักสองสามประเด็นที่เขาติดใจสงสัยนะคะ
หนึ่งทำไมต้องมาตอนกลางคืนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริง

ป้ายร้านคุณมันล้ำออกมานะขยับเข้าไปหน่อยได้ไหม
หรือถ้าผิดจริงจะปรับจริง
ต้องไปปรับไปจ่ายเงินกันที่สำนักงานเขต
ทีมข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะจากพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนี้นะคะ
บอกว่าก็จ่ายเงินให้กับผู้ชายแต่งกายคล้ายเทศกิจทุกเดือน

ผู้ชายแต่งกายคล้ายเทศกิจเดือนละห้าร้อย
แล้วจ่ายไปเนี่ยไม่เคยได้รับใบเสร็จเลย
เพราะถ้าขอใบเสร็จก็ต้องไปสำนักงานเขต
ถึงจะได้ใบเสร็จ แต่คนที่มาเก็บเงินเปลี่ยนหน้าทุกเดือนเลย ไม่ซ้ำเลยค่ะ อ๋อบอกให้ไปเอาที่เขต อืม
เขาก็อ้างว่าคนเดิมย้ายไปเขตอื่นแล้วแล้วก็เปลี่ยนคนมาใหม่
คนที่เขาจ่ายเงินเขาเลยงงไงเขางงเจ้าของร้านอาหารอีสาน
ที่อยู่ข้างร้านป้ายเมื่อกี้นี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านมาสิบปีเขาจ่ายมาตลอดเลยค่ะ

ก็สงสัยมาตลอดเหมือนกันว่าเป็นเทศกิจจริงหรือเปล่า
แต่ก็ไม่อยากมีปัญหาและยอมจ่ายไป
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงหน่อยค่ะ
เขาจะมีใบเสร็จให้พอหลังเขาก็เหมือนเรารู้กันไงเขามาเก็บ เขามาเก็บเดือนละห้าร้อย เขาบอกถ้าไปปรับข้างในก็มีใบเสร็จก็พันหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมผมก็อยากไปข้างในมันเสียเยอะพัน
ผมก็ตั้งแค่โต๊ะสองโต๊ะผมก็ไม่รู้เห็นก็ใส่ชุดเหมือนเทศกิจ
แล้วขับรถสีเขียวมีสกินเทศกิจอยู่ข้างรถกระบะ

ไปครับ เดือนละครั้ง ใช่ครับเดือนละครั้งผมไม่รู้เงินไปถึงข้างในหรือเปล่า
อืม เนี่ยค่ะคุณภาคภูมิ
แต่รถกระบาดที่เห็นในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าเขตไหนใช่ไหม

แต่ว่าว่าย่านที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ย่านบึงกลุ่ม
ใช่ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าปลอมตัวมาเป็นตัวปลอม

ก็ต้องฝากพี่หรือว่าท่านผอเขตบึงกลุ่ม

หรือว่าขั้นตอนต่างในการที่จะเปรียบเทียบปรับ
หรือว่าตักเตือนหรือว่าเรียกเก็บเนี่ยมันเป็นยังไง